ตากผ้าอยู่นะคะหลังจากนั้นลูกก็เดินเข้ามาใกล้ใกล้
แล้วเขาก็เดินไปเล่นที่ราวตากผ้า
ทีนี้เขย่าราวตากผ้าแม่ก็เอาเล่นเล่นราวตากผ้าไป

และหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
โอ้โหคว่ำลงไปเลยค่ะ

แต่คุณแม่ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรมั้ง

น้องลากมาจนถึงบันได
แป๊บเดียวเองเนี่ยเนี่ยจังหวะ ช่วงช่วงนี้

และราวตักผ้ามันก็ไปเกี่ยวขาน้องอีกทีนะคะ

ราวตากผ้าโอ้โหเสียงคุณแม่กรี๊ด ขวัญเอ้ยขวัญมา
กรี๊ดเสียงดังเลยนะคะ

โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งระบุว่า

แฮชแท็กไม่เจ็บแฮชแท็กไม่หลาบกัน

หนูน้อยรอดมาได้เนี่ยนะคะ

ที่ยังขาดความเข้าใจในธรรมชาติของเด็กนะคะ

อายุที่ยังไม่ถึงสามขวบเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ

หนึ่ง อย่าให้คลาดสายตา ค่ะ

คือหมายถึงว่าไม่ใช่กอดหรือโอบไว้ตลอดเวลา

ใช่ให้อยู่ในวงแขนอ้วมเอื้อมถึง

แต่ลูกเนี่ยแขนเอื้อมถึง ต้องเอื้อมถึง

ถ้าไม่อยู่ในวงแขนจริงแต่อย่างน้อยก็ต้องอึ๊บ
เอื้อมไป จับเอาไว้ ได้อย่างนี้นะ จับได้
เออต้องระมัดระวังจริงค่ะคือเด็กอะ
เราคาดเดาไม่ได้ไงว่าเขาจะทำอะไรเนาะ ใช่ค่ะ